สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าตื่นมาตอนเช้าแดดจะเปรี้ยงเนี่ย
แต่ว่าไว้ใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าหลังบ่ายสามโมงเป็นต้นไป
ฝนจะเริ่มตั้งเขามีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ค่ะ

มรสุมฝนประจำฤดูที่หอบนำฝนเข้ามาตกในประเทศไทยของเรา
เมื่อแดดเปรี้ยงร้อนเนี่ยส่องลงมานะคะ
กระทบกับไอน้ำทำให้เกิดเป็นก้อนเมฆ
ปกคลุมหลายพื้นที่ในประเทศไทยค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะหลังจากกลางสัปดาห์เป็นต้นไป
ประเทศไทยของเราจะมีฝนกลับเข้ามาตกหนักขึ้นอีกรอบนะคะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ